ซอยไซม้าที่จังหวัดนนทบุรีก็เป็นซอยทางเข้าหมู่บ้านอะ
นะครับท่านผู้ชมครับลักษณะสวนเลนแบบเนี้ย
เดี๋ยวรอดูนะฮะ คันนี้ก็ขับไปนะครับ
รถเก่งคันหน้านะฮะซอยอย่างนี้ต้องค่อย
นะต้องค่อยค่อยปึ้งขึ้นมาฮะโอ้โห
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบนะว่าใครกินเลนไม่กินเลนอย่างไร
ที่เราแบ่งเมื่อสักครู่นี้ตามบล็อกถนนเลยนะ
ที่มันจะเป็นบล็อกกึ่งกลางอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่กล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยเขาก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
นะฮะนี่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับที่ซอยไซม้าหนึ่ง
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้จากการสอบถามนายสุรพงศ์
รอดวงอายุห้าสิบสี่กับนางสาวพร้อมสิริ
อายุห้าสิบสามเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของรถเก่งที่ถูกชนนะฮะ
นี่เขาก็เจ็บอยู่นะครับบาดเจ็บอยู่นะครับ
หลังเกิดเหตุถูกชนเนี่ยสักพักนึงก็จะเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็จะมีชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยที่วิ่งมาช่วยกันนะฮะ
ถ้าดูคลิปสุดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้นายสุรพงศ์เนี่ยเขามาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้ว
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณแปดโมงครึ่ง
เช้าวันที่เจ็ดธันวาคมคือเมื่อวานนี้
ตอนนั้นเขากับภรรยากำลังขับรถออกจากบ้านไปทำธุระ
ก็ขับมาในซอยตามภาพนี่แหละนะฮะ

ขับมาเลนส์ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
กำลังแบบวิ่งคล่อมเลนแล้วพุ่งมาที่รถเขา
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เพราะว่ารถคันนั้นพุ่งชนรถเขาอย่างแรง
รถของเขากระเด็นไปฟาดกับประตูรั้วเหล็กของชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นนะฮะมีชาวโม่งชาวบ้านมาช่วยกันนะครับ
ตอนนี้มีความอาการบาดเจ็บนะครับก็คือเจ็บที่หน้าอกที่แขนกับขา
ส่วนภรรยาเนี่ยเจ็บที่ใบหน้ากับหัวไหล่แล้วก็ที่หน้าอกด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุก็มีคนพาส่งโรงพยาบาลนะฮะทางมูลนิธิพาส่งโรงพยาบาล

แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วกับทางสพบางศรีเมือง

ไม่ได้คาด belt แต่ทีนี้ด้วยว่าปกติแล้วเนี่ยแฟนอะขับรถช้า คือเราเราไม่เคยไม่เคยถึงเกินร้อยแล้วค่ะ เราเคาะรถเราเก่าเราก็ไปของเราเรื่อยๆ อืม ครับ ไม่ถึงร้อยครับผมครับ อืม
แต่เราไม่คิดว่าเขาจะมาแบบได้เร็วขนาดนั้น
ทีนี้เนี่ยเขารู้สึกตัวแต่เขาไม่ไม่ได้มาพูดขอโทษหรืออะไรเลย
ก็ทางสองสามีภรรยาบอกว่าฝั่งคู่กรณีตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุแต่ว่าแจ้งความไว้แล้วที่สพบางศรีเมือง
พนักงานสอบสวนบอกว่ามีหลักฐานก็คือกล้องหน้ารถของคันหลังที่ตามมานั่นแหละ
เดี๋ยวคันไหนคล่อมเลนกินเลนอะไรยังไงเนี่ย
ก็จะต้องเอาเป็นหลักฐานต่อไปเดี๋ยวจะนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันต่อไป ค่ะ
นี่ขนาดในซอยเล็กๆนะเนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็ชนแล้วแบบโอ๊ยกระเด้งไปแรงเลยนะ ค่ะ น่ากลัวครับ